มาถึงหัวข้อที่เราขอความเห็นจากคุณผู้ชม
เรื่องการใช้บริการโดยสารรถแท็กซี่

ผู้ชมก็ส่งมาเยอะบอกอึดอัดใจเหลือเกินทุกวันนี้

จริงนะคืออึดอัดใจตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าเราจะนั่งแท็กซี่ไป
เดี๋ยวจะนั่งแท็กซี่ไปเนี่ยเราคิดเรานั่งแท็กซี่ไป

เกรงใจยังไม่กล้าโบกเดี๋ยวเขาไม่รับอะไรอย่างนี้
เคยขึ้นเหมือนกันขึ้นไปของเต็มเลยนะสุดท้ายไม่ไป
แล้วก็ต้องหอบของลงมานะคะก็หลายคนก็มีประสบการณ์แบบนี้

เธอเป็นอดีตไอดอลสาวมีผลงานเพลงที่ประเทศเกาหลีใต้
คือมาโพสต์ร้องเรียนนะคะว่าเพื่อนของเธอเนี่ยเดินทางมาจากเกาหลี
มาถึงประเทศไทยค่ะแล้วก็โดนขูดรีดค่าโดยสารรถแท็กซี่
คือเรียกรถแท็กซี่ค่ะจากสยามจะให้ไปส่งที่เซียรังสิต
โดนเรียกไปเกือบพันบาท

ถามว่าถามว่าไกลไหมไกลแต่ไม่น่าถึง ยังไงก็ไม่ถึง หนึ่งพัน บาท
เธอเห็นว่านี่เป็นเรื่องที่แบบไม่ใช่แล้ว
ก็เลยร้องเรียนไปที่ สายด่วนกรมขนส่ง
แต่ว่าสุดท้ายเรื่องเงียบนะคะ
ชมคลิปกันที่อดีตไอดอลสาวคนนี้เขาโพสต์เอาไว้ค่ะ
คุณผู้ชมฟังไปพร้อมกันนะคงได้ยินแล้ว

แล้วก็ยังมีค่าจอดรถรวมทั้งเหตุผลอื่น
สารพัดเลยค่ะเขายกมาอ้าง

เพื่อที่จะเรียกเก็บเงินจากผู้โดยสาร เก้าร้อยห้าสิบบาท
ขณะที่ผู้โดยสารเนี่ยนะฝั่งผู้โดยสารเอง
เขาก็พยายามต่อรองขอลดราคาลงบ้าง

คนที่นำเรื่องราวมาโพสต์เนี่ยนะคะ

ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวไทยรัฐนะคะ
บอกว่าเพื่อนศิลปินชาวเกาหลีเป็นคนนั่งมา
เมื่อเห็นว่าโดนขูดรีดราคาเหมาจ่ายสูงเกินกว่าจะรับได้
เธอจึงพยายามช่วยต่อรอง
ในที่สุดนะคะก็เลยจ่ายค่าโดยสารไปทั้งหมดเจ็ดร้อยบาท
หลังเกิดเหตุการณ์นี้ก็มีการร้องเรียนไปที่สายด่วน หนึ่งห้า

แต่ก็ยังคงไม่มีอะไรคืบหน้า
แล้วก็ไม่มีการแจ้งเหตุผลมาด้วย
ในการสอบสวนโชเฟอร์แท็กซี่คันนี้กลับมา
เธอก็เลยต้องนำคลิปมาโพสต์ลงในโลกโซเชียลค่ะ
เพราะว่าไม่อยากให้คนต่างชาติเนี่ยมองเมืองไทยในแง่ลบเนี่ยนะคะ
ส่วนค่าโดยสารรถแท็กซี่ปกติจากสยามสแควร์เนี่ย
ไปถึงเซียรังสิตนี่นะคะก็มีการไปตรวจสอบนะ
ตามระยะทางแล้วเนี่ยมันควรที่จะอยู่ที่เท่าไหร่
จริงแล้วประมาณ สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาท
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตามสภาพการจราจรนะ
แต่ว่าเป็นไปไม่ได้ที่มันจะพุ่งกระฉูดไปถึงเก้าร้อยห้าสิบบาทร่วมพัน
ชื่อก็บอกอยู่แล้วแท็กซี่มิเตอร์ไม่ได้เป็นแท็กซี่เหมา
แท็กซี่มิเตอร์ ค่ะ กดมิเตอร์ให้เขาด้วย